ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านต้องดูแลกันดีหน่อยนะ
ผู้สูงอายุเขาก็จะมีโรคประจำตัว
บางคนกับความดันเนี่ยโรคยอดฮิตเลย
ความดันบ้างเบาหวานบ้างอะไรบ้าง
ล่าสุดค่ะเป็นชายสูงอายุวัยแปดสิบเอ็ดปี
มีโรคประจำตัวก็คือเป็นความดันแล้วก็หลอดเลือดหัวใจ
เป็นคุณตานะเรียกคุณตาก็ได้ชื่อว่านายทาตาสุวรรณค่ะ
คุณตาคนนี้เนี่ยแกเป็นคนขยันไม่ชอบอยู่เฉย
แกมาเผาขยะครับแล้วไม่รู้อีท่าไหนไม่รู้ว่าสะดุดหรือเป็นลมหรือว่าวูบ
ล้มเข้าไปในกองไฟค่ะโอ้โหไฟคลอกแกเสียชีวิตเลย เนี่ยนอนหงายแบบแข็งไปหมดแล้ว
ทั้งลำตัวแขนหลังถูกไฟไหม้เกือบทั่วร่างเสื้อพงเสื้อผ้าไหม้ไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สอง ที่บ้านแพะดอนศักดิ์ตำบลห้างฉัดจังหวัดลำปางค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจสอบชนะสูตรแล้วก็เก็บหลักฐานต่างเบื้องต้นนะคะ
ตรวจดูแล้วไม่มีร่องรอยของการทำร้ายซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับลูกสาวของตาทาเนี่ยนะ
นางอำพรแก่นคำเป็กวัยห้าสิบสี่ปีเธอบอกว่า
จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่หลังบ้านติดกับกำแพงรั้วปูน
ก็ยังคงมีร่องรอยไฟไหม้แล้วก็เสื้อผ้าของตาทาหลงเหลืออยู่เลยค่ะ
นางอำพันธ์เล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อเป็นคนขยันมากไม่ชอบอยู่เฉยแม้จะอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
ลูกหลานก็เตือนแล้วเตือนอีกนะบอกพ่อพ่ออยู่เฉยเถอะอายุมากแล้ว

วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอออกไปทำงานค่ะ
มาถึงเอ๊ะประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านมันปิด
แล้วทำไมกลิ่นไหม้มันแรงจังก็รีบออกเดินหาเลยค่ะ

ภาพที่เห็นคือสภาพพ่อถูกไฟคลอกอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่หลังบ้านที่ติดกับกำแพงปูนเนี่ย ตอนนั้นเธอคิดว่าพ่อน่าจะยังไม่เสียชีวิต เธอรีบคว้ามือพ่อเลยนะ แล้วก็จะแบบดึงร่างพ่อออกมาจากกองไฟอะ แต่เธอบอกเธอดึงไม่ไหวค่ะ เลยรีบวิ่งไปตามชาวบ้านมาช่วย
แต่สุดท้ายก็มารู้ทีหลังว่าพ่อไม่อยู่แล้วพ่อจากไปแล้วค่ะ ได้กินไหมติดตอนสี่โมงอะ สี่โมงแรงแล้วได้กินกับเปิ่นก็มาเอะใจมาสนใจว่ามันกินอะไรอย่าง